ค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเดือนนี้มิถุนายนเวียนมาบรรจบอีกครั้งหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันนอกจากวันที่หนึ่ง
วันที่สิบสามมิถุนายนคือวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้มีความพิเศษเพราะว่าอะไรครบรอบ สามสิบ ปีของการจากไปของแม่พึ่งเพราะฉะนั้นจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนค่ะ
โดยในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณเพชรพุ่มพวงนะคะลูกชายของราชินีลูกทุ่ง
จะเดินทางไปที่วัดภาษีเอกมัยค่ะพี่เพชรจะไปเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นของแม่พึ่งค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำให้คุณแม่เนี่ยทุกทุกปีเลยส่วนที่วัดทัพกระดานปีนี้บอกเลยว่าโอ้โห
เก้าวันเก้าคืนคุณค่ะ คือปีก่อนๆที่ผ่านมานี่นะมันติดขัดจากสถานการณ์โควิด
แต่ปีนี้สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายบ้างแล้วคุณผู้ชม
ประจวบเหมาะกับเป็นปีที่ครบรอบการจากไปสามสิบปีพอดิบพอดี
ทัพศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ต้องพูดถึง
มีแต่คนอยากจะไปคุณผู้ชม
ตบเท้าเข้าร่วมขึ้นโชว์กันเพียบเลย
บันเทิงไทยรัฐของเราจะมีภาพบรรยากาศ
สนุกมาให้ชมกันด้วยนะคะห้ามพลาดนะ
ส่วนเมื่อวานนี้กำแพงเพชรค่ะบ้านเกิดของแม่พึ่ง
ป้าต้อยน้องสาวแม่พึ่ง
ไปไหว้ขอโชคขอพรที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์
คนก็ตามไปดูกันเยอะแยะเลยเพราะว่ายังรักแล้วก็คิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวง

มีการนำรองเท้าสีแดงที่แม่พึ่งชอบด้วย
รวมไปถึงเครื่องสำอางแล้วก็ชุดเปลี่ยนใหม่สวยเลยนะคะ
เอามาถวายค่ะและที่พลาดไม่ได้ก็คือ
เขาหยิบลูกปิงปองจากหายพี่ แจ๊ค เอา ล่ะ
ปรากฏว่าได้ตัวเลข
แล้วก็หลายคนนี้นะนำเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่พึ่งไปเสี่ยงโชคกันอีกด้วยนะคะ
ซึ่งวันที่สิบสามมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
เป็นวันครบรอบการจักรไปครบสามสิบปี

เขาก็จะมีการจัดงานทำบุญเพื่อรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนั่นเองค่ะ
อย่างที่รู้กันนะแม่พึ่งเนี่ยราชินีลูกทุ่งของจริงคุณผู้ชมตัวจากไปสามสิบปีแล้วล่ะ
แต่ว่าผลงานเพลงยังอยู่นักร้องดังยังร้องประกวดกันอยู่เลย